ตำรวจยังคงเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลอยู่นะครับ
ล่าสุดสามารถจับกลุ่มคดียาเสพติด
ได้ สอง คดียึดของกลางเป็นยาบ้ากว่า แปดแสนเม็ดไอซ์ ห้า กิโลกรัม
จากการสอบสวนก็พบว่าเป็นเครือข่ายเรือนจำสุราธานี
ที่สั่งการจากในเรือนจำให้ขนยาเสพติดลงไปพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยผู้ต้องหาที่ถูกจับระบุว่ารู้จักกันในระหว่างที่ตัวเองนั้นถูกจับครับ
นายมงคลเกษมจิตถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมพร้อมของกลางยาบ้าหกแสนเมตร
ไอห้ากิโลกรัมรถยนต์ที่ใช้ในการลักลอบขนยาเสพติด
หลังสืบทราบว่านายมงคลอดีตผู้ต้องโทษคดียาเสพติดรายนี้
มีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่นครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียง
จึงวางกำลังเฝ้าติดตามตัว
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่นายมงคลขับรถยนต์ออกจากบ้านพักด้วยท่าทีมีพิรุษ
ตำรวจได้ขับรถยนต์ตามประกบก่อนเรียกให้หยุดรถ
บริเวณหมู่หนึ่งตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เมื่อตรวจค้นตัวและรถยนต์พบของกลางทั้งหมดซุกซ่อนในช่องเก็บของท้ายรถยนต์
สอบส่วนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ว่ารับคำสั่งจากนักโทษชายในเรือนจำจังหวัดสุราธานี
ซึ่งรู้จักกันเมื่อครั้งถูกจับกลุ่มคดียาเสพติด
และได้รับค่าจ้างขนยาเสพติดครั้งนี้แลกกับรถยนต์
ทีนี้ผมไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรเลย คือว่า เป็น ผู้ต้องขังที่เคยรู้จักกันในเรือนจำ
ไหว้วาน ไหว้วานให้กัน

ตำรวจพบว่านักโทษชายในเรือนจำสุราธานีที่นายมงคลอ้างถึง
คือนายสายันและมีการสั่งการให้นำยาเสพติดไปให้กับเครือข่ายอีกทอดหนึ่ง

ยานี้ก็จะนำเข้ามาจากทางประเทศเพื่อนบ้านของเรา
นะครับนำเข้ามาทางจังหวัดพะเยา แล้วก็ลำเลียงลงมา
แล้วก็ ทางนายมงคลเนี่ยก็จะมารอรับที่เขตกรุงเทพ
แล้วก็เข้าไปเก็บไว้ที่จังหวัดนครปฐม
นอกจากนี้ตำรวจยังสามารถจับตัวนายเพียรภาสนุเจริญ
และนายสุวินัยบุญเอี่ยมพร้อมยาบ้ากว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ด
ขณะที่กลุ่มผู้ต้องหาได้ลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดสกลนคร

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เม็ดอัมเฟตามินหรือยาบ้ายาไอไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปสืบสวนขยายผล
เพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน